เขามีการรวมตัวกันแบบเฉพาะกิจ

สำหรับสาวงามสิบเจ็ดคนนะคะ

พาคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
นี่แหละค่ะคือบรรยากาศการถ่ายทำวีทีอาร์นะใบตอง

มาร่วมสร้างปรากฏการณ์ครั้งใหม่ที่พิเศษกว่าเดิม
เพราะปีนี้จะเป็นการครบรอบยี่สิบปี
หลังจากที่จัดการประกวดมาอย่างยาวนาน
และได้สร้างสาวประเภทสองที่สวยพร้อมกับความสามารถมาประดับวงการมากมาย

มารวมตัวกันของพวกเธอในครั้งนี้ทำเอาสตูแทบแตกเลยนะคุณ

ว่าไม่มีใครยอมใครคือสวยละลานตามาก

ซึ่งน้องคนสุดท้องของบ้านหลังนี้อย่างโมจิรัชยาก็ยอมรับนะคะว่าดีใจมาก
ก็รู้สึกว่ามันมาไกลแบบก้าวกระโดดก็ว่าได้

เรารู้สึกว่าตอนนั้นสังคมมันแบบปิดกั้นมากเรื่องแบบนี้
จนแบบว่าถึงมาถึงสมัยนี้
แล้วโมรู้สึกว่ามันหน้ามือเป็นหลังมือเลย
มันเป็นอะไรที่เหมือนเราเคยฝันไว้

เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่าประทับใจค่ะ

ที่ยอมรับว่าวิวัฒนาการความสวยของสาวประเภท๒

แถมแต่ละคนเนี่ยไม่ได้มีแค่ความสวยนะ
แต่มาพร้อมกับความสามารถที่เป็นที่ยอมรับของสังคมในวงกว้างอีกด้วยจ้า
รู้สึกว่าน้องที่เป็นเพศสาวประเภทสองเนี่ยค่ะ
ทุกคนมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้น
แล้วส่วนใหญ่พอเขาตั้งใจธรรมชาติปุ๊บเนี่ย
เลยทำให้เขาดูเหมือนผู้หญิงมากขึ้น

คือน้องจะต้องพัฒนาหลายอย่าง
เปรียบเสมือนเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้ว
เรียนรู้เยอะในการ
ทุกอย่างที่เป็นสิ่งที่จะประกอบให้เรามี

คือปอยอยากให้น้องทุกคนสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้
แล้วก็เป็นน้องที่เป็นคนดี
แล้วก็มีน้ำใจรู้จักให้

จะเห็นว่ามาตรฐานการประกวดสาวงามเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นนะ
สาวงามสาวประเภทสองเนี่ยไม่ได้มีแค่ความสวย
ไม่แพ้เวทีนางงามทั่วไป